คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้นะโหแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
บอกว่าตำรวจขี้เซาไม่ให้บริการประชาชนแล้วจะเป็นที่พึ่งประชาชนได้อย่างไร
จากคลิปเป็นเหตุทำให้ตำรวจต้องออกมาชี้แจง

ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะครับ
คุณตำรวจค่ะแจ้งความหน่อยค่ะ
แวนทิมเงิน จบ
อ่า
คุณฟังออกไหมตำรวจพูดอะไรเออแต่ว่าคุณผู้หญิงคนนี้เขาบอกคุณตำรวจขาแจ้งความหน่อยค่ะคุณตำรวจขานอนอยู่หรอคะอะไรเนี่ยนะฮะ
นี่กลายเป็นคลิปที่ผู้หญิงคนนี้เอามาลงในโลกโซเชียลนะครับบอกว่าโอ้โหตำรวจนอนอยู่ที่พื้น
ในห้องก็ปิดไฟเรียกอยู่หลายครั้งตำรวจไม่ยอมตื่นสุดท้ายเลยตัดสินใจกลับไปโดยไม่ได้แจ้งความ
แล้ว แล้วตำรวจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างไรนี่ที่เธอเขียนน่ะที่เธอเขียนเนี่ยข้างหน้าจอเนี่ยนะฮะ
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยเอ๊ะตำรวจทำไมขี้เซาตำรวจทำไมง่วง
ตำรวจเมาหรือเปล่าตำรวจทำไมไม่รับแจ้งความหลายคำถาม นี่ตำรวจอู้เหรอ
ทำไมนอนหลับในเวลางานเหรอ ครับทีนี้ฮะพอคลิปมันออกมาโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวเราก็ตรวจสอบจนพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ส ภ.ค่ะ ศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
และเราก็ได้มีการพูดคุยกับผู้หญิงที่ทำคลิปด้วยนะและแน่นอนเราก็ต้องไปขอคำชี้แจง
จากทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสีชมพูหน่อยพันตำรวจเอกไพรวันเท้าพรม
ได้รับคำตอบเบื้องต้นบอกว่าได้เห็นคลิปแล้วและอยู่ระหว่างขั้นตอนของการตรวจสอบ
อืม พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคุณนะทีนี้ครับทีมข่าวไปคุยกับใครรู้ไหม
พันธุ์ตำรวจเอกธนาวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเลย
ไปคุยกับรองผู้การเลยเพราะว่าคุยกับผู้กำกับผู้กำกับบอกกำลังตรวจสอบอยู่ใช่ไหม
ทีนี้ฮะรองผู้การในฐานะโฆษกตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยแถลงข่าวเลยคุณ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เจาะลึกแบบนี้เลย บอกคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ว่าเห็นว่าชายที่ปรากฏในคลิปเป็นตำรวจจริงไหมจริงครับ
ก็คือตำรวจสังกัดสพศรีชมพูนี่แหละฮะยศดาบตำรวจ
ซึ่งในวันเกิดเหตุนั้นไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ครับ
คือไม่ได้เข้าเวรอยู่แต่คือมานอนในห้องที่รับแจ้งความเฉย
เขาเรียกว่านอนพักเวรเพื่อรอกลับบ้านใช่คือรองผู้การบอกแบบนี้
ใช่แล้วตำรวจคนที่เข้าเวรจริงคือณเวลานั้นก็ไปเข้าห้องน้ำ มี
มีสิบเวรกำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็มีตำรวจอีกนายที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงพัก
อยู่อีกห้องหนึ่ง สรุปแล้วก็คือยังคงมีตำรวจดูแลประชาชนรับแจ้งความจากประชาชน
แต่ผู้หญิงคนนี้มาเจอมาเจอตำรวจที่กำลังพักเวรอยู่พอดิบพอดี เราก็ถามท่านเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดดึก ใช่
กลางดึกเหรอตีสามตีสี่เหรอ?
ท่านบอกก็ไม่ใช่นะสี่ทุ่มกว่า
แต่เป็นช่วงเปลี่ยนผัดเปลี่ยนเวรนะครับ
ยืนยันนะฮะว่ามีตำรวจทำงานอยู่ในโรงพักแห่งนี้จริง
แต่ตอนนี้ครับได้โยกได้ย้ายภูมิกับสพสีชมพูนะ

ไปอยู่ในส่วนของประจำที่ภูทรจังหวัดก่อน
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบ
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ
เพื่อไม่ให้ย่อหย่อนรองผู้การพูดแบบนี้

แล้วก็จะต้องตรวจสอบกำชับไปทุกสถานีตำรวจ

ไม่ให้ย่อหย่อนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าผู้กำกับนั้นจะผิด

จริงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยทำงานอยู่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับผู้หญิง

เพราะว่าวันนั้นเธอดันไปเจอไปเจอ

เรื่องที่ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะมาแจ้งความเนี่ย
คือพอผู้กำกับท่านทราบเรื่องก็มีการประสาน
แล้วสุดท้ายก็สามารถไปจับผู้ร้ายได้
ผู้หญิงคนนี้ที่เขามาแจ้งความเขาก็พอใจ

อัดคลิปเสร็จแล้วก็แชร์ไปในโลกโซเชียลไง

คือมีผู้ชายมาบุกบ้านของเธอมีลักษณะเหมือนเอาปืน

แต่ท้ายที่สุดคดีที่เธอแจ้งไว้กับภูมิกับการอีกที
ภูมิกับการก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ไปตามจับกลุ่มคนที่มาขู่เธอเรียบร้อยแล้วนะฮะ